คุณผู้ชมครับวันนี้คณะทำงานที่กำลังเตรียมงาน
พระชธานเพลิงหลวงพ่อคูณที่จะจัดขึ้นที่
พุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นนะครับได้เปิดเผยว่า
การเตรียมพร้อมทั้งหมดนั้นมีความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
โดยคณะทำงานได้ทดสอบระบบเมนลอยนกหัสดีลิงนะครับ
นายุทธพงศ์มาสวิเศษครูช่างนกหัดสดีเล็ง
ที่ทำงานร่วมกับคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ในงานพระชธานเพลิงพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ได้ตรวจสอบความเรียบร้อยภายในตัวนกหัดสดีลิง
ที่มีเตาสำหรับเผาสรีระอยู่ด้านใน
และทดสอบระบบต่างของตัวนกที่จะสามารถขยับขยื่นเคลื่อนไหวได้
ในส่วนของปีกทั้งสองข้างหัวนกตาและปาก
โดยจะใช้คนประมาณแปดคนควบคุมกลไกอยู่ด้านในนะครับ
จากการตรวจสอบและการทดสอบพบว่าทุกอย่างเป็นไปอย่างเรียบร้อย
โดยระบบกลไกจะเริ่มทำให้นกขยับตัว
เมื่อเคลื่อนสรีระหลวงพ่อคูณมาถึงตัวนก
แสดงให้เห็นว่านกยังมีชีวิตอยู่โดยจะเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา
ก่อนที่ช่วงค่ำจะมีพิธีฆ่านกโดยนางศรีดา

ซึ่งในวันเสาร์ที่จะถึงนี้จะเตรียมพิธีเชิญนางศรีดามาทำพิธีฆ่านก

ซึ่งนางศรีดานั้นเป็นผู้สืบเชื้อสายเป็นรุ่นที่หกอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี อ้างอิงไปตามนิทานมุขปาฐะที่เชื่อกันว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะครับมีเจ้าเมืองเจ้าเมืองหนึ่งนะครับทรงสวรรคตแล้วก็จะมีการจัดพิธีศพแต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยมีนกหัสดีลิ
มาคาบเอาศพของกษัตริย์พระองค์นั้นเข้าไปในป่าหิมพานต์จนกระทั่งเลือกหาได้นางสีดานะครับอาสาเข้าไปนะครับที่จะไปตามเอาพระศพกลับคืนมา นางสีดาได้แผงสอนฆ่านกหัสดีลิงตัวนั้นตายนะครับชาวเมืองจึงเอานกหัสดีลิงพร้อมทั้งพระศพนั้นมาเผาพร้อมกัน
นะครับจึงเกิดเป็นธรรมเนียมว่าเมื่อจะปรงศพเจ้าเมือง
ลิงดังนั้นเมื่อมีการปรงศพด้วยนกหัสดีลิงเมื่อใดนะครับ
ในพื้นที่อีสานก็จะมีธรรมเนียมการเชิญเจ้านางซีดามา
ฆ่านกหัสดีลิงตามมุขปาฐะเรื่องนั้นครับ งานพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณจะมีขึ้น
ยี่สิบเก้ามกราคมนี้นะครับโดยรอบเมนลอยประชาชนจิตอาสา
ตอนนี้ก็ต่างเร่งกันช่วยประดับดอกไม้จันทร์เป็นการประดับเสมือนป่าหิมพานตามตำนาน
แต่จะใช้เพียงดอกไม้จันทร์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าจะเป็นไปอย่างเรียบง่ายแล้วก็สวยงาม
รวมไปถึงจะมีโทนสีขาวและยังสามารถดำดอกไม้จันทร์มาร่วมในพิธีได้อีกด้วย
นอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวนะครับที่ตอนนี้ได้มา ดูงานนะครับ
มาดูสิ่งที่เตรียมไว้ต่างนะครับแล้วก็มาถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึก
หลายคนบอกว่าจะมาร่วมงานวันพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณด้วยนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าก็พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ